มาดูเหตุผู้เสียชีวิตจากการถูกพึ่งรุมต่อย

ที่จังหวัดหนึ่งแล้วก็ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐด้วย

เพราะว่าสองน้าหลานออกไปหาน้ำผึ้งขาย
ผู้ตายผู้เป็นน้าปีนขึ้นไปบนต้นไม้

ปรากฏว่าพึ่งแตกรัง

ทำคบไฟหล่นหลุดจากมือคุณ
ปกติคบไฟเป็นสิ่งสำคัญมาก

และทีนี้ถ้าทำตกไปควันไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ใช่พึ่งก็เลยรุมต่อยเลย

จังหวัดนครราชศรีมารับแจ้งเหตุ
มีพึ่งหลวงต่อยคนจนเสียชีวิต
คาต้นไม้ขนาดใหญ่บริเวณกลางไร่มันสัมปะหลัง
บ้านนิคมพัฒนาหมู่สิบตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมาร

เจ้าหน้าที่ก็รุดไปที่เกิดเหตุพร้อมหน่วยกู้ภัยฮุก๓๑
พบชาวบ้านกำลังมุงดูร่างผู้เสียชีวิต
ที่ติดอยู่บนต้นพลวงหรือว่าต้นกุงขนาดใหญ่

เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้รถกระเช้าจากเทศบาลตำบลรังกาใหญ่
ช่วยนำร่างลงมาจากต้นไม้
ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายสงกาเวหน
อายุ สามสิบหก ปีเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ
จากการสอบถามนายคมสรรชัยมีอายุ สิบหก ปีหลานของผู้ตาย
ก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองแล้วก็น้าเนี่ย
ตระเวนออกมาหาพึ่งอยู่เป็นประจำทุกวันเพื่อนำไปขาย
ก่อนเกิดเหตุได้มาที่ไร่มันสัมปะหลัง
อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสามกิโลเมตร
ก็มองขึ้นไปบนต้นไม้พบรังพึ่งหลวงขนาดใหญ่
น้าเป็นคนปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อไปเอาพึ่งและก็น้ำพึ่ง
พร้อมกับเอาอุปกรณ์ขึ้นไปด้วยก็มีถังน้ำมีเชือกแล้วก็มีคบไฟนะครับ
ส่วนตนได้ยืนคอยอยู่ด้านล่างเพื่อจะรอรับเอาน้ำผึ้ง

ระหว่างนั้นเองน้าได้ทำคบไฟหลุดจากมือตกลงมาด้านล่าง
ทำให้พึ่งแตกรังแล้วก็รุมต่อยน้าที่ปีนอยู่บนต้นไม้

ส่วนตัวเองซึ่งเป็นหลานก็โดนพึ่งต่อยตามลำตัวและใบหน้า
รีบวิ่งหนีออกมาจากไร่มันสัมปะหลัง
เพื่อไปบอกชาวบ้านและหน่วยกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือน้า

จากนั้นได้ประสานไปยังเทศบาลตำบลรังกาใหญ่

แต่ก็พบว่าน้าได้เสียชีวิตแล้ว
ขั้นตอนจากนี้ไปนะครับหน่วยกู้ภัยฮุก๓๑
ก็ได้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพิมาย
เพื่อทำการพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป

ก็ต้องมีอุปกรณ์ในการไล่พึ่งออกไปด้วยนะครับ
เขาบอกว่าพึ่งหลวงจะตัวใหญ่กว่าพึ่งปกติ
แล้วพิษเขาจะร้ายแรงมากกว่าพึ่งปกติด้วยใช่ครับ